แต่ความเดือดร้อนของชาวบ้านก็มีหนักกว่าคุณอีก
คือชาวบ้านที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะ
เขาบอกว่าช่วงนี้มันมีการสร้างถนนแล้วหน้าฝนเป็นยังไง
ฝนตกลงมาทำให้ถนนนี่เละตุ้มเป๊ะไปหมดเลย
ชาวบ้านเขาเดือดร้อนแบบนี้มานานกว่าสี่เดือนแล้วคุณผู้ชม
ปัญหาแบบนี้จะแก้ไขอย่างไรวันนี้ตลอดข่าวขอบอกเลยว่า
เราจะเป่าประกาศปัญหานี้ให้ทั่วโลกได้รู้กัน
และแก้ปัญหาพร้อมกันในช่วงตีของร้องทุกข์ ตอนนี้ถ้าเกิดฝนตกก็คือใช้ไม่ได้เลยถ้าฝนตกมันก็จะเละพี่เพราะว่าช่วงนี้เขาทำถนน อือ หืออะ โอ้โห
สภาพตอนนี้ที่ยังฝนไม่ตกถูกไหมคะมันก็เป็นฝุ่นเนาะ
เป็นปัญหาเรื่องฝุ่นอีกเวลารถสัญจรไปมาก็ฝุ่นคลุ้งกันเลยทีเดียว
สภาพเป็นดินสีแดงแบบนี้แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ฝนตกลงมา
น้ำท่วมขัง เละตุ้มเป๊ะเฉอะแฉะไปหมดเลยคุณ นะคะ เละสิครับ เออ
วิธีการที่เขากำลังทำตอนนี้ก็คือขุดพื้นผิวหน้าถนนให้มันลึกกว่าเดิมประมาณสักเมตรหนึ่ง
เหลือแต่ดินนะคะคงเป็นการปรับอยู่นะคะแล้วก็ทำแบบนี้เป็นระยะทางประมาณหกกิโลเมตร
บางช่วงบางจุดเนี่ยมีหลุมแล้วน้ำท่วมขังด้วย
มีคนงานมาขุดลอกผิวถนนที่เมื่อก่อนมันเป็นยางมะตอยขุดออกไปก็คงจะมีการปรับใช่ไหมคะ
แต่ตอนนี้คือมันนานสามเดือนชาวบ้านเขารู้สึกว่าเขาเดือด

อันตรายไหมตอนตอนที่ฝนตกแล้ว อืม อันตรายพี่รถล้มบ่อยมาก ค่ะเส้นเนี้ยค่ะ เส้นเนี้ยนะครับ แล้วทำนานยังอะถนนเนี้ยเป็นงี้มานานยัง กี่เดือน หลายเดือนแล้ว นานแล้วค่ะพี่ หลายเดือนแล้ว จ้ะหลายเดือนแล้วใช่เขาขุดลอกผิวถนนเดิมออกหมดเลยแล้วก็ขุดดินออก อืม

ใช่แล้วโดยชาวบ้านเขาก็บอกว่าตอนนี้
ให้หน่วยงานทำหน้าที่ให้เต็มที่

เพราะฉะนั้นทางรายการของเราก็เลยประสานไป
ยังสำนักงานทางหลวงชนบทที่หนึ่งปฐุมธานี

แล้วตอนนี้ค่ะผู้ที่จะให้ข้อมูลกับเรานะคะ
อยู่ในสายแล้วค่ะขอต้อนรับคุณกริจมะเลืองนนท์
ผู้อำนวยการส่วนบูรณะสำนักงานทางหลวงชนบทที่

ท่านก็จะมาบอกเราว่าตอนนี้การทำงานเนี่ย
คืบหน้าถึงไหนมีการช่วยเหลืออะไรไปบ้างแล้วนะคะ
รวมถึงระยะเวลาในการดำเนินการเนี่ย

คือก็ต้องยอมรับนะพอเวลาฝนตกลงมาเนี่ย

สวัสดีครับผม
ขอบคุณนะคะที่ให้เกียรติกับตลอดข่าว

ตอนนี้เบื้องต้นช่วยยังไงบ้างแล้วคะ

เนื่องด้วยสภาพบริเวณถนนเส้นนี้นะคะ
เป็นถนนที่ เป็นแนวคันคลองชลประทานนะครับ
แล้วก็มีปัญหาเรื่องของ ถนนที่มันเสียหายชำรุดหนักเนี่ย
ตอนนี้ในการซ่อมตอนนี้เนี่ย
มันก็อาจจะทำให้เกิด เป็นเป็นดินเป็นโคนเละบ้างนะครับ

ในเรื่องของมาตรการที่ทางกรมทางหลวงชนบท

เราได้มีการเตรียมเครื่องจักรรถเกรดเดอร์นะฮะ
รถบดอัดสั่นสะเทือนที่จะคอยเข้าไปแก้ปัญหา
คอยปาดตัว วัสดุพื้นทางเดิมที่เป็นโคนนะฮะ
เพื่อที่จะให้ประชาชนสัญจรได้นะครับผม

แล้วคาดว่า พื้นที่ตรงนี้โครงการนี้เนี่ย

ครับตอนนี้เนี่ยตามสัญญาเรามีระยะเวลาก่อสร้างประมาณสองร้อยสี่สิบวันนะครับ
ก็เริ่มตั้งแต่ช่วงปลายเดือนธันวาคม แล้วก็จะไปสิ้นสุดที่วันที่ ยี่สิบ สิงหาคมนะครับผม
ค่ะจะเสร็จทันใช่ไหมคะท่าน
ตอนนี้ครับก็ทางผู้รับจ้างเนี่ยเราก็ได้ประสานให้เขาเพิ่มเติมเครื่องจักรมาอีกชุดหนึ่งแล้วครับ ค่ะ
ซึ่งคาดว่าจะแล้วเสร็จทันกำหนดครับผม
มีปัญหาอุปสรรคอะไรระหว่างการดำเนินการไหมคะที่คิดว่ามันอาจจะทำให้ล่าช้า
ว่าเราจะต้องพบปัญหาในขั้นตอนการก่อสร้างแน่นอน
เนื่องจากว่าบริเวณฝั่งซ้ายทั้งซ้ายทางและขวาทางเนี่ย
ติดปัญหาสาธารณูปโภคนะฮะมีแนวท่อประปา
แล้วก็ไฟฟ้าแสงสว่างนะครับซึ่งเราไม่สามารถที่จะไปรื้อย้ายได้นะครับผม
แล้วก็เขตทางที่ค่อนข้างแคบมีประมาณหกเมตร
เราเลยไม่สามารถที่จะทำทีละครึ่งผิวจราจรได้นะครับ
ก็เลยอาจจะ ทำให้ประชาชนสัญจรลำบากสักนิดนึงนะครับ
ก็ขออภัยพี่น้องประชาชนในพื้นที่นั้นด้วยครับผม
ค่ะงั้นก็ให้ท่านฝากถึงประชาชนอีกครั้งสั้นๆแล้วกันนะคะเกี่ยวกับโครงการนี้ค่ะ
ครับผมโครงการนี้ครับเนื่องด้วยสภาพถนนเนี่ย
มันเสียหายมาระยะเวลานานแล้วนะครับทางกรมเนี่ย
แล้วก็มีความตั้งใจที่จะเข้าไปแก้ปัญหาความเดือดร้อนในเรื่องของการใช้ถนนนะฮะ
อดทนสักนิดนึงนะครับหากมีอะไรที่เดือดร้อนนะครับ
สามารถประสานมาที่สำนักงานทางหลวงชนบทที่หนึ่งได้เลยครับผม

ท่านเป็นผู้อำนวยการส่วนบูรณะสำนักงานทางหลวงชนบทที่หนึ่งปทุมธานีให้เกียรติมาพูดคุยแล้ว

จริงชาวบ้านได้ฟังแบบนี้ก็สบายใจขึ้น
เพราะว่าเดี๋ยวกำหนดแล้วเสร็จก็คือช่วงสิงหาคม
จะลำบากนิดหน่อยแต่เป็นกำลังใจให้กับชาวบ้านทุกคนนะคะ
ระมัดระวังกันด้วยช่วงนี้ฝนตกจ้า